คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นยกพวกตีกันแต่
ไม่ใช่แค่ตีกันนะวัยรุ่นชอบมีปืนกันอะ

ซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบเก้าที่ทุ่งครุกรุงเทพ

เรามีหลายคลิปเดี๋ยวค่อยไล่เรียงดูกันทีละคลิปภาพค่ะ
ไม่ใช่
ได้ยินเสียงชัดใช่ไหมคะคุณผู้ชมค่ะ

เขาก็ตกใจเพราะได้ยินเสียงปืนหลายนัดเลย

ยังดีไม่มีคนเจ็บนะยังดีที่ไม่มีใครโดนลูกหลงนะคะ

หน้ากากอนามัยเสื้อลายสีดำ
กับอีกคนนึงที่มีปืนนะคะ

แล้วเหมือนกับว่าเขาจะปีนกำแพง

เหมือนตามหาอะไรบางอย่างแล้วก็จะมีเสียงปืน

แล้วก็ประกาศจะตามล่า

หลังเกิดเหตุนี้นะคะตำรวจสนทุ่งครู

ก็เป็นทางเดินปูนเรียบคลองข้างกำแพงหมู่บ้าน ปลอกกระสุนปืนตกอยู่เพียบเลย
ตลอดทางร้อยเมตรเนี่ยค่ะแล้วปลอกกระสุนปืนเนี่ยนะคะ
มีหลายชนิดเลยปืนสั่นปืนยาวตกอยู่เต็ม
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดปากทางเข้าชุมชนช่วงสามทุ่ม
หลังก่อเหตุกลุ่มวัยรุ่นหกคนขี่รถจักรยานยนต์สามคันออกไปจากที่เกิดเหตุนะคะภาพนี้ค่ะ
ไม่กล้าเปิดไฟก็เลยโทรไปหาป้าแล้ว
บอกให้บันทึกวีดีโอไว้ก็เลยบันทึกได้แต่เสียง
เพราะว่าไม่กล้าเดินออกไป
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็คือเจ้าของรถจักรยานยนต์
ซึ่งเขาอยู่ในเหตุการณ์นางสาวพรพันธ์นะคะ
เขาบอกว่าเขาไปซื้อของไปถึงจุดเกิดเหตุแล้วก็เห็นเหตุการณ์พอดี
ทีนี้ค่ะนางวราพรเจ้าของบ้านที่เสียหาย
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเหมือนกันเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ ก็ยิงสาดมาเลยมามาตรงนี้เลยปั้งปั้งปั้งอยู่ตรงแถวแถวเนี้ยค่ะมันก็ไม่ยอมหยุดแล้วทีนี้ก็มันก็ขี่รถเข้ามาอีกพอน้องเขาออกมาก็คว่ำรถเขาเห็นลูกปืนเขาก็หลบหลบแล้วทีนี้เขาก็วิ่งไปหนูก็วิ่งเข้าไปมันก็เกือบโดนหนูตรงนู้นอะ มันโดนปูนตกใจเหมือนกันทำอะไรไม่ถูก
ที่เราต้องคุยกับชาวบ้านหลายคนเพราะว่าเขาได้รับความเดือดร้อนนะคะ
คุณพี่เมื่อสักครู่ที่เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์นะคะ
คือรถของเธอเนี่ยตกลงไปในน้ำอะเพราะว่ากลุ่มที่ก่อเหตุทำรถเธอตกไปในน้ำ
ส่วนเนี้ยเจ้าของบ้านที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ว่าที่บ้านก็โอ้โห
มีร่องรอยกระสุนปืนยังดีที่ไม่มีใครเจ็บ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ก็ไปคุยกับเจ้าของบ้านที่ถูกยิงใส่นางน้ำอะค่ะ
เธอบอกว่าเธอตกใจมากนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คิดว่ากลุ่มวัยรุ่นจะกล้ามาก่อเหตุในชุมชนแบบนี้นะคะ
ถึงขั้นที่คนที่อยู่ในบ้านเขาซ่อนตัวกันอะ
ซ่อนตัวกันเขากลัวกันไปหมดนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่มีวัยรุ่นมาก่อเหตุไล่ยิงกันแบบนี้
ตุลาคมก็มีมาแล้วครั้งหนึ่งไล่ยิงกันเหมือนกัน
คืนนอนด้วยความหวัดภาวะเพราะว่าไม่กล้าที่จะนอนสูงอะ
คือนอนลากกับพื้นไว้ก่อนเรากลัวว่ากระสุนจะมาเมื่อไหร่

คิดว่าเขาเป็นตามยิงคู่อลิกันมากกว่า
เพราะว่าเมื่อวันที่หกก่อนหน้านี้ก็มียิงกันแล้วครั้งหนึ่ง

มันไม่สมควรที่จะมาเกิดกับบ้านเราเพราะว่าในเมื่อคุณทะเลาะกัน
คุณก็ไปในที่ของคุณไม่ควรที่จะมายิงกาดแบบนี้
แล้วเราเดือดร้อนดีว่าลูกสาวยังไม่กลับมา
ถ้าลูกสาวกลับมาต้องมีคนเจ็บไม่เจ็บก็ตาม
เพราะว่ากระสุนเนี่ยมันอยู่ระดับหัวทั้งนั้นเลย
สนทุ่งครูลงพื้นที่ไปที่บ้านร้าง
ในจุดที่กลุ่มของในเนสในเฉินในเพชร
มักเข้ามามั่วสุมยาเสพติดแล้วก็ถูกวัยรุ่นเนี่ย มาไล่ยิงเนี่ยนะฮะ
แต่วันนี้ไม่เจอทั้งสามคนนะครับท่านผู้ชมครับ
จากการสืบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่าเหตุการณ์นี้เป็นความขัดแย้งของวัยรุ่นสองกลุ่มที่ตามมาล้างแค้นกัน
คาดว่าเป็นกลุ่มในเนสวัยรุ่นต่างถิ่นกับกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ
เขาบอกชื่อกลุ่มชายรักเมานะ มีคนหนึ่งเขาบอกกับเรานะครับ
บอกว่าทำงานในซอยนี้ขณะจะกลับบ้านเอารถจักรยานยนต์มาจอดตรงทางเดิน
พอสตาร์ทรถเปิดไฟวัยรุ่นขี่รถมาสามสี่คันยิงใส่ทันที
ต้องรีบหาที่หลบ ยิงกันหลายนัดนานครึ่งชั่วโมง
ซึ่งเขาก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันไม่เคยมีปัญหาไม่เคยรู้จักกับกลุ่มในเนสด้วย
แต่เท่าที่รู้กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุน่าจะเป็นแก๊งที่มีปัญหากับกลุ่มในเนส
ครับ จะกลับบ้านทีนี้เราบิดกุญแจปุ๊บเราเห็นพวกคู่กรณีมาสี่คันแต่น่าเจ็ดแปดคนน่าจะสองมาทุกคันนะพี่เขาเห็นเราเปิดไฟรถปุ๊บเขายิงใส่เราทันทีเลยครับ
สักพักแล้วเขายังไม่หยุดยิงเลยนะพี่ประมาณครึ่งชั่วโมงอะ ยังยิงกันอยู่เลยพี่
เห็นเขาเล่าให้ผมฟังว่ามีพี่คนที่หัวหน้างานผมเล่าให้ฟังว่า
พวกสามคนนี้มันไปหาเรื่องกับพวกอื่นมาไปลุมฝั่งนู้นเข้ามา
แล้วเหมือนฝั่งนู้นเขาไม่ยอมเขามาเอาเราคืน
มีวัยรุ่นในพื้นที่กับชาวบ้านในพื้นที่ที่ให้ข้อมูลไว้ด้วยนะครับ

ต้องไปเคารพเขาก่อนแบบนับถือเขาอะไรเงี้ยแบบต้องกลัวเขาอะ แบบว่าเออนี่กูเป็นเจ้าถิ่นที่นี่นะอะไรประมาณเนี้ยมึงเป็นเด็กที่อื่นมาอยู่อะมึงต้องเคารพกูมันเดือดร้อนกันไปหมดเลย อ่ามี
บ้านอีกคนนึงด้วยนะฮะ วัยรุ่นตีกันอะ มันน่าจะจบแค่วันแรกแล้วโป้งแรกแล้ว
แต่นี่มันไม่จบไม่สิ้นสักทีผมมองนะมันน่าจะ
ต้องมีคำว่าผลประโยชน์อะพี่น่าจะเป็นไปโกงกันมาหรือแบบ
ไม่ลงตัวผลประโยชน์ไม่ลงตัวเพราะว่าเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่นะ
เพราะถ้าถ้าสมมุติผมเป็นวัยรุ่นไล่ตีกันอะมึงตีกูกูตีมึงก็จบแล้ว
เช้าหายกันแต่นี่มึงซ้ำแล้วซ้ำอีก
สนทุ่งครูกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนผู้เสียหายก็ให้มาให้ข้อมูลแล้วนะฮะเกี่ยวกับความเสียหายที่เกิดขึ้น